ไม่อยู่ในรั้วรอบขอบชิดไม่รู้นึกครึ้มอะไรยังไงก็ไม่ทราบ
จู่ขับรถเข้ามาในปั๊ม
นอนแล้วช่วยตัวเองค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจมาเนี่ยผู้ชายคนนี้เขายังไม่ยอมหยุดเลยนะ
เขาบอกว่ายังรัวไม่หยุดเลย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

นี่เขานอนอยู่คุณผู้ชมเห็นที่เซ็นเซอร์ไหมคะ
นั่นน่ะ คือเขานอนช่วยตัวเองสักพักหนึ่งเขาก็เดินไปเดินมา

จนคนแถวนั้นกลัวก็เลยต้องแจ้งตำรวจ
ตำรวจมาตำรวจก็เห็นผู้ชายคนนี้ก็ยังรัวมืออยู่เลยนะฮะ
นี่ตำรวจสพเมืองชัยภูมิเนี่ยนะตอนแรกเขาได้รับแจ้งไง
ว่ามีผู้ชายคนนึงอายุสักประมาณ สามสิบสี่สิบ นอนช่วยตัวเองอยู่ในปั๊มแก๊ส
อยู่ที่ถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งสายชัยภูมิศรีคิ้ว
ที่หนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ตำรวจก็ต้องรับทุกเรื่องแหละคุณผู้ชม
จะขโมยขโจรอะไรจะคนช่วยตัวเองตำรวจก็ต้องมา
พอมาถึงเห็นผู้ชายคนนี้เขานั่งแล้วนะ
เขาไม่ได้นอนแล้วนะแต่นั่งหน้าอิดโรย

อ่านี่เอากางเกงให้ใส่เนี่ยยังดึงขึ้นอยู่เลย
เสร็จแล้วตำรวจก็ไปไปขึ้นรถกัน
แล้วก็ถามไหนเล่าให้ฟังซิเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เขาบอกได้แต่ว่าเขาชื่อนิกร
เขาอยู่ที่บุ่งคล้า ซึ่งพนักงานปั๊มแก๊สเนี่ยนะ
เล่าให้คุณตำรวจฟังด้วย เล่าให้นักข่าวเราฟังด้วย ครับ
พนักงานปั๊มแก๊สคนนี้คือนายดอนสัมมโยค่ะ
บอกว่าผมนี่นะเห็นผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดในปั๊ม
เดินลงมาจากรถแล้วเขาก็ถอดรองเท้าวางเอาไว้
หลังจากนั้นนอนเลยจ้ะช่วยตัวเองอยู่สักพักหนึ่ง
ลุกขึ้นมาถอดกางเกงเดินโทงไปเทงมา
มือก็จับอวัยวะช่วยตัวเองอยู่ตลอด
คือตัวเด็กปั๊มแก๊สเห็นท่าไม่ดีไง

เข้าใจทำไมไม่ไปทำในที่ที่มิดชิดเนี่ยนะคะตำรวจก็เลยเอาตัวนายนิกรเนี่ยไปที่โรงพักแล้วก็แจ้งข้อหาอนาจารหลังจากนี้ต้องส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นี่คือแปลว่าเขาปกติใช่ไหมอะ เออหรือยังไงต้องไปตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะอืม ครับ